กรุงเทพเนี่ยก็มีกิจกรรมหลายพื้นที่แล้วก็ยังมีบริการให้กับน้องๆที่จะเดินทางโดยขสมก
รถไฟฟ้ารถใต้ดินได้ฟรีด้วยนะคะสำหรับเด็กๆในช่วงของวันเด็กนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีบริการอะไรยังไงกันบ้างโดยรายละเอียดของมันนะคะ
นั่นก็คือที่ขอสมกค่ะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพยกเว้นค่าโดยสารให้กับเด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ใช้บริการได้ฟรีตลอดทั้งวันนะคะตามสถานที่จัดงานวันเด็กในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
โดยทางขสมกก็จัดรถโดยสารให้บริการทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คัน รวม หนึ่งร้อยสิบแปด เส้นทาง
รวมทั้งเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งและการเปลี่ยนกะพนักงานประจำรถแบบเต็มอัตราเลยนะคะ ครับ
สำหรับรถโดยสารที่ให้บริการฟรีสำหรับเด็กนี้นะคะก็จะมีข้อความติดกระจกหน้ารถด้านซ้ายด้วย
บอกว่าวันเด็กแห่งชาติเด็กขึ้นรถเมฟรีตลอดวันอ่าอันนี้ก็จะมีป้ายบอกให้ชัดเจนนะคะ ครับ
ส่วนใครจะโดยสารโดย บี ที เอส ค่ะก็ให้น้องๆที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร
เดินทางฟรีในทุกเส้นทางตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ผู้ปกครองสามารถพาบุตรหลานมารับคูปองเดินทางฟรีได้ทุกสถานี
นอกจากนี้นะคะที่สถานีหมอชิด บี ที เอส ก็จัดกิจกรรมส่งความสุข
และมีของรางวัลให้กับเด็กน้องหนูตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงสิบโมงเช้าด้วย
ให้เด็กที่มีอายุไม่เกินสิบสี่ปีและมีความสูงไม่เกินร้อยสี่สิบเซนติเมตร
แสดงตัวที่ห้องออกบัตรโดยสารเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็จะได้รับคูปองโดยสารรถไฟฟ้าฟรีตลอดระยะเวลาให้บริการ
ถือว่าเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆได้ใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะนะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันของเด็กเขาจริง ใช่ ครับ ผู้ปกครองอย่างเรา
ก็พาเด็กไปมีความสุขนะฮะอย่างเราผู้ปกครองอย่างเรา
มีมีผู้ปกครองผู้ปกครองอยู่นะคะก็ถือว่าได้แบ่งเบาภาระ
ค่าใช้จ่ายเป็นวันหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเด็กเขาได้สนุกสนานกับเพื่อนฝูง
คือพอเราเห็นเด็กมีความสุขเนี่ยความสุขของเด็กเนี่ยมันส่งมาถึงเรา
แล้วก็มีความสุขตามไปด้วย คุณแม่นิวนาวพาลูกไปไหนฮะ
ตอนนี้คุณลูก กลับบ้านแล้ว อยู่ต่างจังหวัดแล้วตอนนี้เดี๋ยว คุณแม่ตามไปอยู่กับ คุณยายน้องสเกล อ๋ออ๋อครับ